ในวันอังคารที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้แล้วนะคะ
จะเป็นวันที่มีการแถลงปิดคดีปล่อยประละเลย
ให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว
ซึ่งล่าสุดทางนางสาวยิ่งรักชินวัตรยืนยันแล้ว
ว่าจะเดินทางไปแถลงปิดคดีนี้ด้วยตัวเอง
ท่ามกลางหน่วยงานด้านความมั่นคงที่เขาต้องจับตาดู
ความเคลื่อนไหวของกลุ่มกองเชียร์นะคะ
ที่อาจจะเดินทางไปให้กำลังใจนางสาวยิ่งลักษณ
ซึ่งก็คงต้องมีการคุมเข้มความปลอดภัยกันอย่างใกล้ชิด
วันนี้สาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองมองข้ามช็อตไปเลยค่ะ
จนถึงเรื่องของช่วงหลังผลคำตัดสิน
ว่าจะส่งผลต่อการเมืองไทยอย่างไรต่อไปนะคะ

ยิ่งใกล้ถึงวันตัดสินคดีสำคัญทางการเมืองเข้ามามากเท่าไหร่

การเมืองที่เคยดูเหมือนเงียบสงบกลับเริ่มเข้ามาคุกกลุ่นขึ้นอีกแล้วค่ะพี่โมดค่ะ
ครับเพราะต้องยอมรับนะครับว่า
เรื่องคดีจำนำข้าวเนี่ยนะครับ
มันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
แล้วก็เป็นเรื่องที่ทุกคนในประเทศเนี่ย
ก็ติดตามรับฟังกันมาโดยตลอดเนี่ยนะครับ
ความเป็นมาของเรื่องนี้เป็นยังไงเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงเนี่ยนะ ครับ ค่ะ
มาถึงมาวันนี้ มาถึงวันนี้ก็คือเราจะมาพูดถึงว่า
มันจะตัดสินกันแล้วนะครับ
ในวันที่หนึ่งเนี่ยปิดคดี

ลงปิดคดีซึ่งทางคุณปูยิ่งรักนายกเดือนครับ
ซึ่งเป็นจำเลยในคดีนี้เนี่ย
ก็ประกาศชัดเจนนะครับว่าก็จะจะ ไปแน่นอนนะครับ ไปแน่
แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า ก็จะตัดสินเรื่องนี้นะครับ ค่ะ
ยังมีคดีอย่างอื่นอีกอะไรอีกเนี่ย

มันก็มีเรื่องสำคัญตรงนี้แหละคดีนี้
ซึ่งท่านนายกยิ่งรักเองเนี่ยก็เดินสาย
เสียสายไปทั่วเลยนะครับ
ขอกำลังใจขอกำลังใจนี่

หลังจากนี้ไปเนี่ยความเคลื่อนไหวทางการเมือง
ซึ่งถือว่าคดีนี้เนี่ยเป็นคดีทางการเมืองนะครับ

รัฐบาลเก่ายิ่งรักเลยเป็นเบอร์หนึ่งเลยเนี่ยนะครับ
จากงวดเข้ามาตัดสินเข้ามา
ไม่ว่าคดีนี้ออกมาเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับ
ก็มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นก็คือว่า
จะมีการชุมนุมกันนะครับ

จะกล้าหรือไม่กล้าเนี่ยนะครับผมคิดว่า
พวกที่ออกมาว่าจะไม่ยอมให้ปูตายคนเดียวนี่ก็มีพูดขึ้นมาเนี่ยนะครับ
มี การเรียกว่า ความเคลื่อนไหว
ความเคลื่อนไหวที่จะมาให้กำลังใจกันนะครับ

ของรัฐบาลเองเนี่ยของคสชเองอะไรเองนี่ก็มองดูว่า
ความเคลื่อนไหวทางการเมืองอันนี้เนี่ยนะครับ
มันไม่ถูกต้องนะไม่ต้องมาเคลื่อนไหวนะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของคดีอยู่ที่บ้านก็ได้ให้กำลังใจก็ได้นะครับ
แต่ความเคลื่อนไหวเนี่ยมันออกมาวันนี้เนี่ยผมว่ามันมากดดัน
มันไม่ได้กดดันศาลในการตัดสินนะครับ
ผมคิดว่ามาขนาดไหนเนี่ยนะครับ
ศาลเองก็มีเป้าหมายในการตัดสินพิจารณาอยู่แล้วอะไรอยู่แล้ว
ก็คงจะทำไม่ทำไม่ทำให้ศาลนี่ต้องตื่นเต้นเปลี่ยนแปลงไป
แต่สิ่งที่กดดันเนี่ย ของ พรรคเพื่อไทยของกลุ่มเสื้อแดงเนี่ยกดดันมาเต็มๆเลยนะครับ
คือรัฐบาลนี้คสชเนี่ยนะครับ
เพราะเราจะเห็นเลยนะครับว่า
ยังเรียกได้ว่ามาถึงวันนี้เนี่ยรัฐบาลนี้ ปกครองมาสามปีกว่าขึ้นปีที่สี่เนี่ยสาม สี่ปีเนี่ยนะครับ ค่ะ
บิ๊กป้อมรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีมหาดไทยนายกรัฐมนตรีผบทบอธิบดีกรมตำรวจเรียงหน้า
ไปเป็นแถวเป็นชุดเลยว่าอย่ามานะ
มีออกมาเกินกว่าห้าคนก็จับได้นะ
พร้อมที่จะถ้ามีคดีแล้ว ย้อนเดินหน้าต่อไปก็สามารถทำได้อีกเนี่ยครับ
ก็คือ ปรามเอาไว้นะครับเพื่อเพื่อไม่ให้มันมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้น
แต่มองอีกอันหนึ่งเนี่ย การชุมนุมของ
ถ้าจะมาให้กำลังใจกันจริงเนี่ยนะครับการ ปลูกม็อบการเชิญชวนคนเข้ามา
ระดับหมื่นระดับแสนสำหรับพรรคการเมืองเนี่ยผมว่ามัน เรื่องเล็ก นะครับแต่มาเนี่ยนะครับง่ายอยู่แล้ว อืม
แต่ถึงจะเป็นเรื่องเล็กเนี่ยนะครับแต่เล็กก็ยังไม่ได้
เข้ามาเพราะเขารู้ว่าปัญหาเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับรัฐบาล
เรื่องนี้มันจะเป็นเครื่องชี้เครื่องชี้วัดเลยสำหรับ ประเทศไทย
ในการเดินเกมเดินหน้ากันต่อไปเนี่ยนะครับความเคลื่อนไหวเนี่ย มันเป็นสิ่งเตือน
เตือนให้รัฐบาลนี้ได้รับรู้เตือนให้คนในสังคมได้รับรู้ว่า
ต่อไปเนี่ยระวังนะ จะเกิดความขัดแย้งทางการเมืองรอบใหม่
มันเป็นตัวเริ่มวันตัดสินวันที่ ยี่สิบห้า จะเป็นตัวเริ่มว่า
เมืองไทยจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปหรือเปล่าคะ ได้ไหม?
นาคตมันดูลำบากนะครับ แต่ว่า มันเป็นส่วนหนึ่ง ของวิกฤตเรื้อรังของประเทศไทยคดีนี้
ตั้งแต่ปีศูนย์ปีสี่แปดมาถึงปีหกสิบมันสิบสองปีนะ ครบสิบสองนักษัตริย์แล้ว ครบรอบ
จะมีผลอะไรยังไงหรือไม่เนี่ย มันก็ต้องกรอเทปกลับไปดูนะครับ
อดีตนายกยิ่งรักเนี่ย ท่านใช้เวลา สี่สิบกว่าวันเองนะ ไม่เกิน ห้าสิบ วัน
ในการเป็นนายกรัฐมนตรีในเวทีหาเสียง เลือกตั้งนะครับ
แล้วก็เป็นน้องของคุณทักษิณ เราก็ต้องยอมรับความจริงว่าเป็นตัวแทน
คุณทักษิณก็ยังบอกเลยว่าเป็นโครนนิ่ง
เพราะฉะนั้นดูเฉพาะยิ่งรักอย่างเดียวไม่ได้ต้องดูกระแสคุณทักษิณด้วย
สารจะตัดสินอย่างไรนั้นผมว่า เราไปก้าวล่วงไม่ ได้ ใช่ ค่ะ
แต่ตัดสินแล้วจะทิ้งความรู้สึกอะไรไว้ นะฮะกับอดีตผู้นำเนี่ย
อันนี้เป็นเรื่องน่าคิดและความรู้สึกนั้น มันจะส่งผลอย่างไรต่อไป
ผมกลับคิดว่ามันอาจจะชี้วัด
ว่าสังคมเราได้มีการพัฒนามีวุฒิภาวะอะไรกันขึ้นมาแค่ไหน
เราฝันร้ายกับม็อบกันมามาก
ก็หลายคนก็คิดว่าอ้าวจะกลับมาอีกแล้วเหรอ
จะฮือเขาใส่กันอีกแล้วหรือ ผมไม่เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้น
สองขั้วการเมืองเนี่ยทั้งฝ่ายที่คุมความสงบทั้งฝ่ายที่ ตกเป็นจำเลย
นี่เราพูดถึง บรรยากาศของศาลตอนนี้นะ ค่ะ
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีอะไรก็ฟ้องประชาชน
โดยเฉพาะฝ่ายจำเลยก็ฟ้องประชาชน อืม
ทั้งฝ่ายคุมอำนาจก็ขอประชาชนอย่าเคลื่อนไหวเลย
เพราะว่าสารให้สารท่านตัดสินอย่าไปกดดันอะไรท่าน
เมื่อทั้งสองฝ่ายฟ้องประชาชนเนี่ยผมกลับมองว่าสถานการณ์
จะเป็นอย่างไรต่อไปเนี่ยมันขึ้นอยู่กับประชาชน
แล้วก็สังคมสติปัญญานั่นแหละครับ
ที่จะเป็นที่พึ่งของประเทศ
ถ้าหากสังคม เราหวั่นไหวไปไม่มีหลักอะไรเลยเนี่ย
หลักกฎหมายก็ไม่เอาเอาแต่หลักความพอใจเนี่ย

คดีต่างๆที่ยังคั่งค้างอยู่เยอะแยะไปหมด
ถ้ามาประเดประดังทางนี้คะแนนสงสารก็จะยิ่งมากขึ้น

มันก็เหมือนท่านพิเชษพันวิชาติกุล
ท่านโพสต์เอาไว้ในโซเชียลเนี่ยนะครับ
เยอะแยะไปหมดเลยที่คนก็โพสต์กันแชร์กันอะไรกันเนี่ย
เมื่อตัดสินเนี่ยถ้าถูกกดดันมากขึ้น

คือยิ่งมากขึ้นมากเท่าไหร่เนี่ย
มันจะเปลี่ยนนะครับจากความสะใจเนี่ย มาเป็นความสงสาร อืม
ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า ทุกฝ่ายเนี่ยคสชรัฐบาล
ก็คงจะรับรู้ในประเด็นเหล่านี้
ดูที่จะพยายามที่จะผ่อนคลายอะไรต่างเกิดขึ้น
แล้วผมก็เรื่องคดีนี้ออกมามันจะเป็นยังไงความเคลื่อนไหวจะเป็นยังไง
เรื่องของความปองดองเนี่ยนะ มันก็คงจะ ถ้ามันรุนแรงเนี่ยนะ
กับความปรองดองเนี่ย มัน คงจะ โอ้มันคงจะเดินหน้าไปที่ รัฐบาลทำมาเต็มที่เนี่ยมันอาจจะชะงักอืม
มันควรจะไม่ไปถึงไหนนะครับ แล้วนอกจากไม่ไปถึงไหนแล้วเนี่ยนะครับ
ถ้า เหตุการณ์มันรุนแรงไป ยังไม่เรียกว่ายังไม่ต้องทำอะไร เดินหน้าไปเรื่อยเนี่ยนะครับ
เขาก็สามารถที่จะใช้จังหวะใช้เวลาใช้ระยะเลื่อนต่อไปออกไปต่อไปเนี่ยนะครับ
หยิบประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมา ปลุกระดมทางการเมืองได้อยู่ ตลอดเวลานะครับ ได้อีกอืม
เราพูดกันถึงว่าคะแนนเห็นใจความสงสาร อดีตผู้นำของเรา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
มัน มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับ แต่ว่าอยากให้ย้อนทวนไปว่า อืม
เรื่องรับจำนำข้าวเนี่ยมันก็เห็นเห็นกันอยู่
คดีทุจริตก็มีแต่อดีตนายกยิ่งรักเนี่ย
ท่านก็แค่ปล่อยปะละเลย
คือในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายข้าว
ทางปปชเนี่ยก็ได้แจ้งแล้วว่ามันส่งผลเสียหายเตือนทั้งสองรอบอะไรอย่างเงี้ยนะ
พักพวกของทักษิณของยิ่งรักเองก็เคยส่งเสียงเตือนกันตอนนั้น
ผมจำได้ว่าดรวีรพงศ์ วีรกุลเนี่ยเออวีรกุลเนี่ย เออเออ รามัง กูลเนี่ย นะเออ ก็ ส่งสัญญาณเตือนมาให้สัมภาษณ์ด้วย ค่ะอืม รามังกูล รา มังกูล ดร ดรกรงค่ะ
ถ้าจำกันได้นะมันก็เป็นมาตามลำดับว่าระวังมันจะสร้างความเสียหาย
ทำให้กระทบกระเทือนฐานะการคลัง
เอาละ เฮ้ยถ้ากลับไปพูดกันถึงเรื่อง
มันจะไม่มีอานุภาพเท่าไหร่
ถ้าเผื่อว่าปัจจุบันเนี่ย ประชาชนไม่ลำบาก ไม่เดือดร้อนนัก
พอปัจจุบันเราก็ต้องพูดถึงรัฐบาลทหาร
รัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์ พลเอกประวิตรอำนาจคู่เนี่ย
ตรงนี้มันทำให้ยิ่งน่าหวาดเสียวอีก

มีความหวังถดถอยลงไปเรื่อยแล้วก็ลำบากกันยังไม่มีทางออกอะไร
ขณะเดียวกันไอ้สิ่งที่มันเคยแตกต่าง นะฮะเรื่องความโปร่งใสความซื่อสัตย์สุจริตนี้ ค่ะ
ช่องว่างมันก็ลด แคบแคบเข้ามาจนกระทั่งแทบจะ ไม่แตกต่างอะไรกัน
อย่างไอ้เรื่องข้าว ต่อเนื่องมาเนี่ยข้าว เน่าข้าวเสีย คนกินไม่ได้สัตว์กิน ไม่ได้ อา ก็ยัง มีปัญหา กันอยู่นะ อา
ก็ยังมีปัญหาคาคากันอยู่ร้องไปถึงศาลเหมือนกัน นะ อืม
เอาข้าวดีมาเวียนเทียนเอาแทนข้าวเน่านะ ข้าวเน่าเนี่ย
ว่าเอาไปทำอาหารสัตว์นะฮะแต่ว่าไอ้โรงงานทำอาหารสัตว์
กลายเป็นโรงสีซะนี่ไม่รู้มีเครื่องทำอาหารสัตว์อะไรหรือเปล่า อืม
ผมถึงบอกว่าถ้าหากผมเคยพูดว่า จะทำความสะอาดบ้านเนี่ย
ไม้กวาดมันต้องสะอาดนะ ไม้กวาดใหม่หรือเก่าไม่รู้แต่ไม้กวาดมันต้องสะอาด
แต่นี่มาถึงปีที่สี่แล้วเนี่ย ก็ทำความสะอาดบ้าน ไม่สะอาดอะ
ก็หลายคนก็แน่ใจไม่แน่ใจมั่งอะไรไม่ไม่กวาดมันสะอาดหรือเปล่า
อันนี้เป็นการบ้านซึ่งมันจะ ไปพันละวันพันละเกกันกับ
คะแนนสงสารคะแนนเห็นใจ เมื่อถึงเวลา เปิดให้มีการเลือกตั้ง
ซึ่งวันหนึ่งมันต้องกลับไปถึงตรงนั้น
เราก็ไม่สามารถที่จะไปกำหนดหรือว่าไปตัดสินใจแทนประชาชนได้หรอก
เพราะเขารู้สึกยังไงเขาก็ต้องออกมาอย่างนั้น
โดยใช้สถานการณ์ปัจจุบันเป็นเครื่องเหมือนผสมผสานด้วย
อันนี้เนี่ยอยากให้ พวกคสชได้ ได้ฉุกคิดให้มากขึ้นหน่อยนะ ค่ะ
เพราะวันนี้มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนตอนแรกที่เริ่มเข้ามานะ อืม
นั่น มันมี ลำหักลำโค่นดีกว่า มาถึงวันนี้มันก็แผ่วๆไปแล้วนะ
แล้วข้อสำคัญเนี่ย ถ้าคุณคิดว่าคุณจะมาแก้ปัญหานะ
ไม่ให้เสียของเนี่ยไอ้กรณีเนี่ยมันมันก็พิสูจน์เหมือนกัน
ว่าคุณมีความสามารถแค่ไหนนะ โดยเฉพาะ ไอ้เรื่องการปฏิรูปอะไรทั้งหลายนะ
ในสิ่งที่ปฏิรูปได้ทันทีคุณก็ไม่ทำ นะไปไป อือฮึ
หวังแต่ไอ้ปฏิรูปใหญ่ๆที่มันมันไม่ค่อยเห็นน่ะนะ
แม้แต่เรื่องปัญหาเศรษฐกิจ
คือเราต้องยอมรับว่าเสียงประชาชนเนี่ย

แล้วก็บอกด้วยว่าควรจะปรับกระทรวงไหนคนไหนนะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ ที่รัฐบาลต้องฟังเหมือนกัน
เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณปล่อยกันไปอย่างนี้แล้วก็มันก็เละกันหมดเนี่ย
คุณก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาการเมืองประเทศไทยได้
รับรับประกันเลย
สวัสดีครับ